มาดูกรณีวิวาทะที่เกิดขึ้นนะครับระหว่างคุณปรินาไกรคุบ
สสรัชบุรีภักดิ์พลังประชารัฐกับคุณบุ๋มปนัดดาวงผู้ดีนะ
นางสาวไทยเมื่อปีสองพันห้าร้อยสี่สิบสามคืออย่างนี้ฮะตอนนี้คุณบุ๋มปนัดดาเนี่ย
คือก่อนหน้านี้เธอก็พยายามที่จะเรียกร้องเกี่ยวกับเรื่องของการลงโทษที่หนักขึ้น
สำหรับคดีข่มขืนนะและตอนนี้คุณบุ๋มปนัดดานะครับ
ไปเป็นคณะอนุกรรมธิการศึกษากระบวนการยุติธรรมและกฎหมายของสภาผู้แทนรัศดร
เป็นกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับปัญหาการข่มขืนกระทำชำราวและการล่วงละเมิดทางเพศนะครับ
ล่าสุดเนี่ยก่อนที่มันจะมีเรื่องมีราวเกิดขึ้นเนี่ยนะฮะ
คุณบุ๋มปนัดดาได้เสนอกับคณะกรรมธิการ ขอให้มีบทลงโทษทางอาญาเกี่ยวกับคดีคุกคามทางเพศ
ไม่ใช่แค่ลงบันทึกประจำวันนะฮะ
คือแค่ไปลักษณะเดินตามเขาดูข่มขู่คุกคามจะไปล่วงละเมิดทาง เพศเขาด้วยสายตาด้วยกิริยาอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ก็ต้องแจ้งความเป็นคดีอาญาได้ไม่ใช่แค่ลงบันทึกประจำวัน
กฎหมายและโทษ ที่เป็นคดีอาญาอย่างจริงจัง นี่นะฮะ ก็เป็นการทำงานในชั้นกรรมธิการของเธอ
หลังจากนั้นนะครับ อยู่ดีเนี่ย คุณปารินาไกรคุปสสรัชบุรีพรรคพลังประชารัฐ
หรือว่าคุณเอ๋ปรินานะนี่เขาอายุสี่สิบสี่ปีเท่ากันทั้งคู่เลยนะ
นี่นะฮะประกวดนางสาวไทยนี่ก็เวลาใกล้เคียงกัน คนละป
คุณปรินาเนี่ยปีสี่สามได้นางงามมิตรภาพนะฮะ
ส่วนปีสี่สี่เนี่ยคุณปรินาเนี่ยปีสี่สี่
คุณบุ๋มปีสี่สาม บุ๋มปนัดดาปีสี่สามแต่ได้ตำแหน่งนางสาวไทย
นี่นะคุณปรินาเนี่ยไปโพสต์นะครับ
มีบอกว่าข่มขืนคืออายามาตั้งนานแล้ว
ล่าสุดเพิ่มโทษถึงประหารชีวิต
แล้วก็ต่อด้วยคำว่ามั่วพูดอะไรต้องระวัง
เป็นดาราประชาชนอ่านแล้วจะเข้าใจผิดตามได้
แล้วก็ทิ้งท้ายนะ เกี่ยวกับเรื่อง ถึงอย่างไรก็ต้องขอชื่นชมดารามากความสามารถ
แล้วก็ไปพาดพิงถึงเรื่องการแต่งงานในอดีตอะไรพวกนี้นี่นะฮะ
แล้วคุณปรินาก็โพสต์ย้ำข้อความลักษณะแบบนี้ถึงสองครั้ง
ในครั้งที่สองยังไปนำภาพของคุณบุ๋ม
ที่เขาก็เคยทำงานของเขาหลากหลายรูปแบบ
ถ่ายแฟชั่นแฟชั่นอะไรแบบนี้มาลงด้วยแบบเนี้ย
ทีนี้มันก็ต่อสิทีนี้ คุณบุ๋มปนัดดานะครับก็โพสต์
ต้องเข้ามาโซเชียลด้วยความมึนงงเมื่อสอสอท่านหนึ่งพาดพิงถึง
ก่อนจะมาแซะบุ๋มอย่าอ่านแต่พาดหัวเนี่ย
ทุกคนทราบว่าคดีข่มขืนเป็นคดีอาญาอยู่แล้วแต่ที่เราพยายามผลักดัน
ก็คือคดีคุกคามก่อกวนที่ยังไม่มีความรุนแรงเกิดขึ้น
แล้วคิดว่าคุณเอ๋ปรินาจะเป็นยังไงต่อ

เธอก็โพสต์อีก
บอกว่าความจริงจากสื่อเนี่ยอ่านแล้วไม่ได้อ่านแต่พาดหัวข่าว
อ่านรายละเอียดข่าวแล้วรู้เลยว่าบุ๋มเนี่ยมั่ว
โอ้โหนี่ฮะอันนี้แค่ครึ่งวันเช้านะคุณเขียนมาสอน

หลังจากนั้นบ่ายเย็นเนี่ยถี่ยิบกันเลย

มีประชุมที่อาคารรัฐสภานะฮะ

ที่เธอพูดพาดพิงไปก็เพราะว่า
แล้วกรณีที่คุณบุ๋มเรียกร้อง
เป็นเรื่องของการลงบันทึกประจำวันซึ่งไม่ได้เป็นคดีอาญา
ซึ่งคุณบุ๋มประนัดดาก็ได้เปิดใจกับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐทีวี
ทางวีดีโอคอลอยู่เหมือนกันแต่ความจริงเดี๋ยวท่านรอฟังนะ
ช่วงเย็นที่ผ่านมาเธอแถลงข่าวไปอีกรอบนึงแล้ว
วีดีโอคอร์เนี่ย คุณบุ๋มมนัดดายอมรับว่าเห็นข่าวตอนแรกไม่สบายใจ
แหมเราก็เป็นผู้หญิงด้วยกันมาขัดแย้งกันเองนะ
ในเรื่องการทำงานที่เป็นเรื่องการปกป้องผู้หญิง
ค่ะ ไม่สบายใจนะ เพราะว่าในความเป็นจริงแล้วคือ
ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยการที่เราจะปกป้องผู้หญิงได้
ผู้หญิงด้วยกันต้องออกมาปกป้องกันเองก่อนนะ จริงอืม ต้องต้อง
ต้องเห็นความสำคัญของเราหน่อยนิดนึง ใช่
ใช่ มันจะไม่มีประโยชน์อะไรเลย ถ้าเกิดผู้หญิงเองยังขัดขา
ยังไม่ช่วยเหลือกันและกันน่ะ
และที่สำคัญก็คือพี่อยากจะบอกตรงนี้ว่า
การที่พี่เข้าไปอยู่ในคณะกรรมาธิการ
ก็เหมือนที่เขาได้อยู่คณะกรรมธิการอื่นเช่นเดียวกัน
เขาน่าจะรู้ดีที่สุดว่าในแต่ละคณะกรรมาธิการเนี่ย
มันรวมด้วยผู้ทรงคุณวุฒิมากแค่ไหน

ดังนั้นการที่กฎหมายอะไรจะผ่านขึ้นมาสักอย่างหนึ่ง

ใช่ ถ้ามันมีอยู่แล้ว มันจะผ่านไหมลูก
ในพื้นที่ของดิฉันเองพี่น้องประชาชนก็มีการ มาดำเนินคดีกันที่โรงพักเยอะ
ไม่ว่าจะเป็นคดีข่มขืนซึ่งคดีข่มขืนเนี่ย
ปัจจุบันแล้วมีการเพิ่มโทษด้วยซ้ำ

แล้วก็คดีคุกคามก็โทษสูงก็คือติดคุกนะคะ
มีทั้งจำทั้งปรับแต่แน่นอนว่าถ้าคุณไปลงบันทึกประจำวัน
อย่างที่คุณกล่าวอ้างเนี่ย มันก็จะไม่เป็นคดีอาญา

แต่ถ้าคุณไปแจ้งความการแจ้งความมีสองประเภทก็คือ
ไปแจ้งความเพื่อลงบันทึกประจำวันหรือไปแจ้งความเพื่อดำเนินคดีอาญา
คุณต้องไปแจ้งความเพื่อดำเนินคดีมันถึงจะเป็นคดีอาญา
อันนี้เป็นตัวเรื่องของข้อกฎหมายนะ
ที่สองคนนี้เขาก็โพสต์วิวาทะกันนะนะ
บางคนบอกทำไมไม่โทรไปคุยกัน เอาไม่เป็นไรนะ
มีอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องที่ว่าเอ๊ะตกลงมาว่าเธอเนี่ย
ที่คุณบุ๋มบอกว่าอ่านแต่พาดหัวหรือเปล่า
คุณเอ๋ปรินายืนยันว่าไม่ได้อ่านแค่พาดหัว
ส่วนคุณบุ๋มปนัดดาก็ยืนยันว่าเธอทำงานเรื่องนี้มาเป็นปีแล้ว
รู้ข้อกฎหมายเรื่องนี้ดี
ลูกคะพี่ทำกฎหมายผ่านมาสองรอบตั้งแต่ปีห้าเจ็ดและปี
แปด พี่จะไม่รู้กฎหมายเลยจริงเหรอ
พี่ทำคดีความเสร็จสิ้นมาให้ผู้หญิงกี่กี่สิบกี่ร้อยคนเนี่ย
พี่จะไม่รู้กฎหมายบ้างเลยเหรอ
ดังนั้นบางทีการพาดหัวข้อข่าวก็แค่พาดหัวข้อข่าว
แต่ความเป็นจริงก็คือความจริง
กฎหมายอาญากฎหมายอะไรมันอยู่ตรงนั้น
แล้วถามหน่อยว่าถ้ากฎหมายคุกคามทางเพศมันเป็นคดีอาญาอยู่แล้ว
แล้วแล้ววันนี้ในคณะกรรมาธิการเนี่ยที่มีเป็นร้อยคนเขาจะประชุมกันเพื่ออะไร

โทรถามได้ มีเบอร์
ก็เดินในสภาเออแล้วก็เดินในสภาด้วยกันพี่ก็สัมภาษณ์ก็หลายรอบก็โทรมาถามได้ หรือไม่ต้องถามพี่
ก็ได้ถามนักกฎหมายที่อยู่ข้างๆพวกเขาก็ได้เขาเป็นพรรคการเมืองเขาน่าจะมีนักกฎหมายในการให้เป็นที่ปรึกษา
เขาไม่ปรึกษาหน่อยเหรอ อืม

ทั้งหมดก็กลัวประชาชนจะไปอ่านก็จะไปเข้าใจผิด

ก็จะไปลงบันทึกประจำวันกันอย่างเดียว
ซึ่งจริงมันสามารถดำเนินคดีได้
แต่ทุกอย่างจะต้องมีการไต่สวนนะคะในชั้นศาลด้วย

คุณก็ต้องนำพยานหลักฐานต่างไป
ในการที่จะสู้คดีอาญา

หรือไม่ว่าจะเป็นการข่มขืน
ทีนี้ค่ะคุณเอ๋ปรินาเนี่ย

บอกว่าไม่ได้มีปัญหาส่วนตัวอะไรกัน

แบบนี้จะขอโทษคุณบุ๋มหรือเปล่า

อยากให้ประชาชนใช้วิจารณญาณ

ไม่เข้าใจ ทำไม

เรื่องส่วนตัวที่มันไม่ได้
เกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำงาน
แต่ไม่อยากเสียเวลาไปทะเลาะด้วย
แต่ว่าอยากให้ดารามีความระมัดระวัง
ในการที่จะ พูดหรืออะไร

ดารานี่ก็จะเป็นบุคคลที่

มันก็จะส่งผลกระทบให้กับสังคมเยอะ

ถ้าคุณบุ๋มปนัดดาพูดอะไรไป
ก็ต้องใช้วิจารณญาณในการที่จะ

เพราะว่ามันไม่ใช่ข้อเท็จจริง

แล้วก็การเข้ามาในกรรมธิการเนี่ย

พี่ไม่เข้าใจการทำงานของเขา

พี่แค่รู้สึกว่ามันไม่เกี่ยวข้อง
กับการทำงานณตรงนี้เพื่อประชาชน

ประโยชน์อะไรจากรูปเซ็กซี่ของพี่
และคำว่ามากสามีจากเขา
เพราะทุกคนรู้อยู่แล้ว

ทุกครั้งที่พี่ไปดำน้ำว่ายน้ำ

แล้วประวัติสามีอีกคนชื่ออะไร

ต่อประชาชน นี่คือสิ่งที่อืม
พี่พี่แค่รู้สึกทำเพื่ออะไรวะ

แบบ เยอะแยะมากมายเลยนะว่าว่าเออ ล่าสุดอะไรนะที่ว่าเหม็นบ้างอะไรบ้างเงี้ย แองนะ แต่ก็ถามว่าพี่จะต้องมานั่งตอบโต้กับเขาไหม

อย่างตอนนี้เนี่ยพี่ก็เพิ่งกลับมาจากเคสที่พี่ไปช่วยเรื่องข่มขืน
เด็กยังไม่ถึงอายุสิบขวบเนี่ยโดนข่มขืน

ดังนั้นมันหมายถึงว่าพี่ขอใช้เวลาของพี่ทำเพื่อผู้หญิงและเด็กดีกว่า
พี่จะไม่เอาเวลามานั่งทะเลาะกับผู้หญิงด้วยกัน มัน
มันเสียดายเวลาเพราะว่าพี่ถือว่าเขายังไงเขาก็คือคือผู้ทรงเกียรติอะ

พี่อยากให้เขาได้ใช้เวลาได้ทำในสิ่งที่ดีเพื่อประชาชน
มากกว่ามาสนใจ ดาราอย่างพี่
โอ้โหยังไงล่ะยังไม่จบนะคะยังไม่จบ

ยังค่ะยังค่ะยังมีประเด็นที่ว่าเป็นสงครามนางงามหรือเปล่า

โพสต์คลิปภาพถ้วยรางวัลชนะการประกวดนางสาวไทยของคุณบุ๋มปนัดดาค่ะ
ถ้าใครทันชมการประกวดคุณบุ๋มถือว่าอายุไม่น้อยกันนะคะ ครับ
ส่วนคุณเอ๋ค่ะ ก็โพสต์ย้ำ บอกว่าอยากให้ใช้วิจารณญาณในการเสพข้อมูล
ชื่นชมจริงไม่มีอะไรส่วนตัวจริง ฝากชาวโซเชียลว่าเธอไม่ได้อิจฉา
ไม่แคร์ไม่คิดจะอัพไซส์ ไม่รู้ว่าจะทำไปเพื่ออะไร
คือมันก็เลยจากเรื่องข้อกฎหมายกันไป มากมายไปหมด ถูกต้อง
ใช่ค่ะคุณบุ๋มปนัดดาก็เลยโพสต์นะคะว่านี่เป็นโพสต์สุดท้ายที่จะตอบโต้คุณ
ที่ต้องชี้แจงเพราะอยากให้สังคมเข้าใจกรอบของคำว่าคุกคามทางเพศ
อย่างการล้อเลียนจนผู้อื่นได้รับความอับอาย
แฮชแท็กแถวบ้านเรียกผีเจาะปากมาพูด
การที่จะมีสอสอมานั่งวิจารณ์ชุดหรือผลงานของชาวบ้าน
เพื่อลดทอนคุณค่าความเป็นมนุษย์ของคนอื่นก็คงได้แต่สายหัว
เข้าข่ายหมินประมาทคุกคามทางเพศเพื่อทำให้ผู้อื่นอับอาย
ก็ได้แต่บอกว่าหมดคำพูด ครับ ไม่เข้าใจว่าการต่อสู้เพื่อผู้หญิง
ทำให้คุณไม่พอใจด้วยเหตุใดถึงโพสต์โจมตีบุ๋มหลายต่อหลายครั้ง
คงไม่ลดตัวไปแลกด้วยการขุดเรื่องครอบครัว
หรือสิ่งที่คุณเคยกระทำในอดีตกับผู้อื่นแต่ให้สังคมตัดสินแทนเองนะคะ
แท็กหงายมือรอส่วนบุญเลยค่ะแฮชแท็กเดี๋ยวกรวดน้ำไปให้
อันนี้อ่านอ่านตามที่โพสต์เลยนะคะ
ของคุณเอ๋ปารินาเนี่ยล่าสุดโพสต์ข้อความเป็นภาษาอังกฤษนะฮะ
บอกว่าสนุก ก็เนี่ยวันนี้โพสต์กันถี่ยิบ

ล่าสุดเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานะครับ
คุณบุ๋มปนัดดาได้ ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะครับ
แล้วก็บอกว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องของสงครามนางงาม
เพราะบุ๋มไม่นับเอเป็นนางสาวไทยอันนี้คุณบุ๋มเขาบอกนะ
จากนี้จะฟ้องหมินประมาทด้วยที่มาโพสต์ว่าเป็นดารามากสามี
แล้วก็ที่โพสต์ทำให้อับอาย
ถ้าเกิดได้เงินมาจากคดีเนี่ยจะเอาไปเลี้ยงหมาจรจัด
โอ้โหเธอบอกว่าอย่างนั้นเลย อ่าเดี๋ยวลองฟังดูนะฮะ ทุกคนคงจะเห็นแล้วว่า
ตอนนี้โพสต์เขาหนักขนาดไหน แล้วชื่อบุ๋มชัดเจน มีถึงขนาดบุ๋มปนัดดาแล้วแฮชแท็กข้างล่างว่า
ทุกคน แรงนะสสเขียนกันอย่างนี้เหรอ ในเมื่อเขาเริ่มเละเทะ บุ๋มก็คิดว่าก็น่าจะฟ้องร้องเขาแล้วก็คิดในใจว่าเออเอาค่าฟ้องเนี่ยนะเอามาเลี้ยงหมาจรจัดทั่วประเทศจบ
บางคนบอกสงครามนางงาม
คือจะด้วยตำแหน่งไหนก็ตามเถอะ

เพราะเขาตกรอบกรวดน้ำคว่ำขันคือจบคือจบ

การเป็นสอสอไปด้วย ใช่ไหม คุณบุ๋มปนัดดาบอกโอ้โหที่ผ่านมาไม่เคยคิดเลยนะ ใช่ ใช่
จะเล่นการเมืองลงสอสอแต่เจอเรื่องนี้เข้าไปเอางี้ดีกว่า
ถ้ามีเลือกตั้งคราวหน้าเดี๋ยวลงสอสอเลย อยากทำให้เห็นว่าสอสอที่ดีเป็นยังไง
บุ๋มจะไปเป็นสอสอ แล้วบุ๋มจะไปทำให้เขาดูว่าสอสอที่ดีควรทำตัวยังไง
ขอบคุณสำหรับแรงบันดาลใจที่เขาทำให้ผมเปลี่ยนที่ผ่านมาผมปฏิเสธมาโดยตลอด
ฉันจะไม่ยุ่งบุ๋มจะไปเป็นสอสอให้เขาดูว่าน้ำดีมันต้องทำยังไง
ทำงานเพื่อประชาชนทุกวินาทีมันควรทำยังไง คุณไม่ควรทำตัวแบบนี้
คุณไม่ควรดูถูกคนแบบนี้คุณไม่ควรดูถูกผู้หญิงด้วยกันแบบนี้
และคุณควรจะหยุดพฤติกรรมและทำกับบุ๋มเป็นคนสุดท้ายค่ะ
เรื่องนี้ยังไม่มีบทสรุปนะครับท่านผู้ชมครับเรามีแต่ประวัติฮะใช่
ประวัติเวทีนางงามก็แล้วกันนะคุณบุ๋มปนัดดากับคุณเอ๋ปรินานะครับ
ต้องถือว่าเป็นผู้หญิงที่ทั้งสวยทั้งเก่งทั้งคู่ก็แล้วกัน
การันตีจากเวทีประกวดนางสาวไทยนะครับ
บุ๋มปนัดดาเข้าประกวดเวทีนางสาวไทยปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสามนะครับ
แล้วก็นี่ฮะถึงขั้นคว้ามงกุฎนางสาวไทยมาครองในปีนั้น
นี่นะครับนี่สวยเชียร์ตอนนั้นนะฮะ
ส่วนคุณเอ๋ปรินานะครับเข้าประกวดในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นะครับ ในปัจจุบ
ไปถึงรอบสิบคนสุดท้ายได้นางงามมิตรภาพด้วยนะฮะ

แล้วก็ได้รับเลือกเป็นสอสอเรื่อยมา
ปัจจุบันก็เป็นสสรัชบุรีภักดิ์พลังประชารัฐนะฮะ

ใช่ค่ะแต่วันนี้เป็นประเด็นร้อนจริงในโลกโซเชียลนะคะ
อืม